ไทยรัฐจอประเด็นเราเคยนำเสนอการวิเคราะห์ตัวเลขสอสอ
ที่คาดว่าพักเพื่อไทยจะได้รับในการเลือกตั้งที่จะมาถึง
ภายใต้ระบบใหม่ระบบจัดสรรปันส่วนผสมไปแล้วนะครับ
วันนี้จะพาไปดูการวิเคราะห์จากนักวิชาการ
ถึงตัวเลขสอสอที่คาดว่าพักประชาธิปัตย์
และพักการเมืองขนาดกลางหลายพัก
น่าจะได้ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนะครับ
ว่าจะเป็นอย่างไร ติดตามจากรายงานครับ กลไกการเลือกตั้งแบบใหม่ตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกแบบให้ทุกคะแนนเสียงมีค่า แม้ว่าคนที่รักในพรรคที่ชอบจะไม่
เขตเลือกตั้งนั้น แต่คะแนนในส่วนนี้จะถูกนำไปคำนวณเป็นจำนวนสสพึงมี
ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดโคต้าของสสบัญชีรายชื่อที่จะได้รับ
ระบบนี้จึงส่งผลกระทบต่อที่นั่งของพรรคการเมืองใหญ่
ขณะที่พรรคขนาดกลางจะได้เปรียบจากการเลือกตั้งรูปแบบนี้

ความพร้อมลงสนามกันอย่างคึกคัก
ภายใต้สมมุติฐานเดียวกันว่า
หากพรรคสามารถสะสมเพียง เจ็ดหมื่น คะแนนทั่วประเทศ
ก็จะทำให้พักการเมืองพักนั้นมีสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคน
เพื่อไทยจึงพลิกเกมใช้กลยุทธ์ให้พักเครือข่าย
ทำคะแนนเพื่อให้ได้สอสอบัญชีรายชื่อ

ได้สอสอบัญชีรายชื่อน้อยกว่าที่วางเป้าเอาไว้
พรรคที่หวังคะแนนบัญชีรายชื่อคือพรรคขนาดกลาง
ที่หวังจะได้ที่สองที่สามแล้วเก็บคะแนนเยอะๆนะครับ
แต่ละพรรคที่วางเป้า เจ็ดสิบ อาจจะเหลือ หกสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ

แล้วก็พูดง่ายๆว่าพรรคกลางๆเนี่ยที่ที่หวังไว้
เฉพาะระบบบัญชีอย่างเดียวเนี่ยจะมีปัญหามาก
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นายสติธรธนานิธิโชติ
นักวิชาการจากสถาบันพระปกเกล้า
ผู้เชี่ยวชาญระบบเลือกตั้งมองว่า
เก่าแก่พักนี้ถือว่าเท่าทุน
ไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากระบบจัดสรรปันส่วนผสม
โดยเชื่อว่ายังคงสามารถรักษาที่นั่งของพรรค
ได้ระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง
และประชาธิปัตย์ก็จะมีคะแนนเขตที่ที่เพียงพอ

ก็อาจจะเติมเต็มกลายเป็นบัญชีรายชื่อ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขหนึ่งร้อยสิบห้าเขตที่ที่เคยเคยได้เนี่ย

ก็คืออาจจะมีเขต แปดสิบ เก้าสิบ
แต่ก็ได้เติมบัญชีรายชื่อมา ยี่สิบสามสิบ นะครับ
หรือจะได้เขตเท่าเดิมหนึ่งร้อยสิบห้าเขตไป นะครับ
แต่คะแนนส่วนส่วนเกินที่เคยเป็นบัญชีรายชื่อที่ได้เนี่ย
ก็อาจจะกระจายไปอยู่กับพลังประชารัฐบ้าง
อยู่กับรวมพลังประชาชาติไทยบ้าง
วัสดีหัวหน้าภาควิชาการปกครอง
คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่า

ที่มีฐานเสียงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
รวมกับการไหลออกของอดีตสสกมชนบุรี
และในอีกหลายจังหวัดของพรรคประชาธิปัตย์
ผสมรวมกับการที่นายสุเทพเทือกสุบัน

จะทำให้ประชาธิปัตย์ได้ที่นั่งสอสอเขตลดลง
แต่ผู้สมัครบัญชีรายชื่อ ยี่สิบ คนแรกของพรรค
จะอยู่ในระยะที่ปลอดภัย
ส่วนพักขนาดกลางอย่างภูมิใจไทยและชาติพัฒนา

และอาจเป็นตัวแปลสำคัญหลังการเลือกตั้ง

คนหลายพรรคการเมือง
สมมุติฐานเหล่านี้นักวิชาการทั้งสองคน
ใช้ข้อมูลผลการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งสุดท้ายแล้วพักการเมืองแต่ละพัก
จะได้สอสอมากน้อยเพียงใด
ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างเป็นตัวสอดแทรก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน